วันแล้ว คุณผู้ชม สิบหก วันแล้วกับเสี่ยแป้งนาโนด เจ้าหน้าที่
เขาระดมกำลังปูพรมค้นหาเป็นร้อยนายเลยนะ กับคนแค่คน
เดียว สิบหกวันแล้วยังไม่เจอ มันแปลกๆแล้วอะ มันไม่ใช่ต้อง
มันไม่ใช่คำว่าเริ่มแปลกนะ มันแปลกมานานแล้ว แล้วมันก็
มีหลายข้อสงสัยที่มัน ชวนให้ ชวนให้งงอะว่าทำไมถึง
ยัง เอ๊ะ แล้วมันน่าสงสัยยังไง มา เดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง ก็แน่
แน่นอนว่า สิบหก วันแล้วนะครับกับการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวของไทยรัฐเราด้วยเนี่ยนะฮะที่ไปที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง ทีมข่าวเรามีโอกาสได้ไปพูดคุยกับทางด้านของคุณเจริญสิงห์ชนะสิทธิ์ซึ่งเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าพง ที่จังหวัดพัทลุงเนี่ยนะครับซึ่งเขามีความชำนาญพื้นที่แล้วก็ชำนาญบริเวณของเทือกเขา

ยงจากทางผู้ใหญ่บ้านเองเขาบอกว่า เขาคิดว่าจะต้องมีคนที่ชำนาญเส้นทางที่จะพาเสี่ยแป้งหลบหนี หรือถ้าไม่ได้เชิงหลบหนีก็เป็นการคอยช่วยเหลืออยู่
แต่อีก ข้อหนึ่งนะครับคือทางด้านของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็บอกว่า
ส่วนตัวเขาแล้วเนี่ยเขามั่นใจว่าเสี่ยแป้งเนี่ยหนีลงเขาไปหลายวันแล้ว
เดี๋ยวผมให้ดูเรื่องของเส้นทางก่อนว่าความลำบากลำบน
นี่คือ ภาพที่ทีมข่าวเราไปเก็บมา แล้วก็เป็นการเดินทางขึ้นไปที่
บริเวณของเทือกเขาบรรทัดจริงๆเลยเนี่ยนะฮะ มันลำบากขนาดไหน
ยังไม่ได้เอาภาพของการดำรงชีพในป่ามาติดตามกันต่อไปก่อน

เข้ามาให้ดูในช่วงกลางๆและท้ายๆ

ใช้เวลาเดินเท้าประมาณ สี่ ชั่วโมง

ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรได้

เสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัดเนี่ยนะครับ
วันแล้ว สิบหก วันแห่งความหลัง สิบหก วันแล้วยังไม่เจอเลย ทั้งๆที่
เจ้าหน้าที่เขาก็เพิ่มระดับเพิ่มความเข้มข้นเพิ่มกำลัง
ทั้งบนเขากลางเขาเชิงเขา เอาง่ายๆเลย ถ้านี่คือภูเขา
เจ้าหน้าที่อยู่ล้อมรอบเลยอะ ยังไม่เจอ แต่เรื่องของการ ปู
พรมค้นหา เขาก็ไปเจอกับ การ ประกอบเรื่องของร่องรอยใน
การใช้ชีวิตในการดำรงชีพในป่า ในการบ่งชี้นะครับ
ถึงการดำรงชีพตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นของเสี่ย
แป้งนาโนหรือเปล่าแต่ก็เบื้องต้นเนี่ยก็ย้ำว่าอาจจะอาจจะ
ใช่ เขาก็ยังเน้นเรื่องของการตรวจสอบเป้าหมายตามเพิงพัก
แหล่งน้ำแล้วก็ตามพวกถ้ำต่างๆ ซึ่ง ก็ทางเจ้าหน้าที่
เนี่ยบางจุดเนี่ยเขาต้องบอกว่ายังไม่สามารถที่จะเข้า
ไปสำรวจได้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เรื่องของความลำบาก
ลำบนที่แม้แต่การเดินทางขึ้นไปเนี่ยมันก็ไม่ง่าย เพราะ
ฉะนั้นการดำรงชีพในป่าเนี่ย มันก็ ยากทวีคูณกันขึ้น
ไป ทีนี้เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูคลิปหนึ่งคือเป็นคลิปที่
บอกว่ามาจากโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปนี้เป็นจำนวนมาก

ถ้าเป็นคนคนเดียวทำคลิปนี้นะ เฮ้ย คอนเทนต์นะเปล่า แต่
ที่เห็นเนี่ยมันเป็นของชาวบ้านหลายคน สิ่งที่เห็นเขา
เรียกว่าอะไร มันคือขนำครับ แล้วขนำมันคืออะไรล่ะ

มันเป็นเหมือนจุดพักหรือเป็นเหมือนอาจพูดให้มัน
ต้องเรียกว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเขาอยู่แล้วในการ
ใช้ขนำ การนำอุปกรณ์ยังชีพ เช่น พวกข้าวสารอาหารแห้ง
ยาสระผม แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผงซักฟอกต่างๆ ไปดำรง
ชีพในขนำเนี่ย ใครก็ติดขึ้นไปได้ แล้วถ้าใช้ไม่หมด
ล่ะ ส่วนมากเขาก็จะทิ้งเอาไว้ในขนำนั่นแหละ แล้วใครที่
เข้ามา พักในขนำนั้นต่อ ก็สามารถเอาเครื่องยังชีพตรง
เป็นวิถีชีวิตตามปกติของคนที่ดำรงชีพอยู่ตาม
ป่าตามเขานะ อันนี้ต้องบอกอย่างนี้ ซึ่งอุปกรณ์ยังชีพ
ต่างๆตรงนี้เนี่ย บางคลิปบางขนำ ก็บอกว่าบอกชัดๆเลยอัน
นี้อ้างอิงจากคลิปว่าเขาบอกชัดๆเลยว่า ให้เสียแป้งอะ เอา
มาฝากให้เสี่ยแป้ง และยังฝากกำลังใจไปถึงเสี่ยแป้ง พัก
สักแป๊บหนึ่งนะในขณะนี้ หายเหนื่อยแล้วกินอิ่มนอนหลับแล้ว
เนี่ย ค่อยไปต่อ นี่มันเป็นอย่างนี้ แล้วยังมีบอกว่าถ้าอยาก
ได้อะไรเพิ่ม เขียนทิ้งไว้นะ แล้วเดี๋ยวถ้าเผื่อว่ามีใครมา
ตามอ่านเจอจดหมายน้อย เดี๋ยวจัดให้ มันเป็นถึงขนาดนี้เรียกว่า
พื้นที่ไป ก็พบว่า ไอการที่มีเครื่องของเครื่องยังชีพตรงนี้
มาลงพื้นที่ตรงนี้เอาไว้เนี่ย เป็นการเอาเสบียงต่างๆเนี่ยมา
ทิ้งเอาไว้ด้วย แต่จะเพื่อเป็นการช่วยเสียแป้งหลบหนีหรือ
ปล่า ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของคุณผู้ชม
ด้วยก็แล้วกัน แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็พูดอย่างนั้นนะนะครับ เวลาที่
พวกคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่บนเทือกเขาหรือว่าตามในป่าพวก
เนี่ยนะครับ ก็จากรายงานจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าคือรอบๆ
ละแวกนั้นเนี่ยอยู่กันประมาณห้าสิบครัวเรือน บวกลบนะ และแต่ละครัว
เรือนเขาก็จะมีเครื่องดำรงชีพในป่าอยู่แล้ว หนึ่ง สัปดาห์ต่อ
หนึ่งครอบครัว เพราะฉะนั้นไอการที่นำเครื่องยังชีพพวกนี้ไปแขวน
ไว้ตามขนำหรือว่าไปวางไว้ตามต้นไม้หรือจุดต่างๆ มันไม่
ใช่เรื่องยากอะไรเลยก็ง่ายๆก็คือเปลี่ยนคิวกันไปเรื่อยๆ
เท่านั้นเอง ทีนี้ครับ เรื่องของการลงพื้นที่เนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขา
ก็ลงพื้นที่ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ ไม่ได้ทำด้วยเหล็กเจ้า
หน้าที่เป็นมนุษย์มีเลือดมีเนื้อมีจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นเรื่อง
ของการลงพื้นที่ ไม่แปลกเลยถ้าลงพื้นที่ไปแล้วคนคนหนึ่ง
จะเกิดอาการป่วย นี่เป็นภาพนะครับของทางด้านหนึ่งใน
เจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ไปคือพันตำรวจเอกยศวัฒน์กระจ่าง
วงผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง ตอนนี้ ทาง
ผู้กำกับเนี่ยเขาก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปิยรักษ์ จาก
การตามล่าเสี่ยแป้งมาเนี่ยนะครับติดต่อกันหลายวันจนล้าเนี่ยดู
สภาพคือหน้าของผู้กำกับก็อิดโรยเห็นเห็นเลยนะครับ ก็มี
ทั้งอาการปวดท้องผิดปกติมีไข้สูงท้องเสียแล้วก็ต้อง
เจาะเลือดไปตรวจ พอตรวจออกมาก็ปรากฏว่าเจอเชื้อแบคทีเรีย
ในลำไส้ด้วย ก็ทางผู้กำกับเขาก็บอกว่าเขาค่อนข้างมั่น
ใจนะว่ามันไม่ได้มาจากอาหารแล้วก็น้ำแต่ว่ามันน่าจะมา
จากการที่เขาเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในป่าบนเทือกเขา ซึ่ง
ก็จะต้องสัมผัสกับสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมาย จนอาจจะทำใ
ให้นำมาสู่เรื่องของการติดเชื้อในลำไส้ตรงนี้ได้ แล้วผมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ทางเจ้าหน้าที่ของเรานะ อย่างที่บอกว่าเราส่งทางผู้สื่อข่าวของเรา
พื้นที่ไปรวมถึงทีมข่าวด้วย ตอนนี้ทาง ผมมีผู้ข่าวให้ให้ดูได้สองคนคือทางคุณธนกรทองคำคุณไกด์ตอนนี้ก็นอนอยู่ในโรงพยาบาลด้วย
เนื่องจากตอนนี้ก็อาการคือเป็นไข้เลือดออกแล้วก็เกล็ด
เลือดต่ำคือต้องบอกว่า ถ้าเป็นไข้เลือดออกหรือว่าเป็นไข้ป่าเนี่ยมันหนัก
หนักกว่าพอสมควร จะว่าพอสมควรก็ไม่ใช่นะ ก็หนักแหละ
แล้วอีกคนหนึ่งครับ คือถ้าเข้าไปอยู่ในป่าเนี่ยแน่นอนเรื่อง
ของสัตว์ต่างๆที่เราไม่เคยเจอในชีวิตประจำวันปกติ
หมายถึงเด็กเทพทั่วไปนะเด็กเทพทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ทาก คุณ
ณัฐวินทองย้อยเนี่ยนะครับ เจอมันเต็มๆ คุณณัฐวินครับหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวของเรา น้องแซกโดนทากกัด เลือดออกแบบ โอ้โห
ก็เรียกได้ว่าวิธีแก้มีอยู่วิธีเดียวเลย คือ ทากต้องอิ่ม
ก่อน แล้วทากจะปล่อยเอง มันเป็นอย่างนั้น วิธีที่จะปฐม

พอได้กลิ่นมนุษย์มันก็จะกระดึบกระดึบกระดึบ
เข้ามาแล้วก็มากัด จนอิ่ม

เขาก็จะนำเอาใบสาบเสือ

ให้น้ำมันของมันเนี่ยออกมา แล้วก็ไปอุด

ซึ่งไอ้ใบสาบเสือเนี่ยก็เป็นสมุนไพรที่

เมื่อไหร่วันไหนยังไง

เราจะยังตามกันต่อจนกระทั่งเรื่องนี้

ไงอย่าลืมติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ